ในการทำมาหารับประทานแบบผิด

ใช่ค่ะทีนี้ผู้เดือดร้อนก็คือเรา
ผู้บริโภคนี่แหละคุณผู้ชมเคยเจอไหม

ส่งมาบอกกันหน่อยค่ะที่มันไม่ค่อยโอเคเนี่ยนะ
จะพาไปดูสองเหตุการณ์ที่มันไม่โอเลย

สั่งของมาเปิดกล่อง
นี่ก็ลุ้นนะลุ้นนะข้างในของจะเป็นอะไร

อะไรอะอะไรอะไม่มีอะไรเลย

นี่คือของทิพย์สั่งมาแล้วไม่มีอะไร

แต่คุณคะหน้ากล่องนะ

เขียนว่าสินค้าหมดให้ตีกลับได้เลย

แล้วตอนแรกตัวคนที่เขารับของเนี่ยนะ
คลิปนี้จริงมันประมาณยี่สิบเจ็ดวินาทีค่ะ
เจ้าของคลิปเขาสงสัยตั้งแต่ตัวหนังสือสีแดงข้างหน้าแล้วแหละ
แต่เขาก็ไม่ได้เอกใจอะไรก็แกะกล่องไปเรื่อย

พอแกะไปปั๊บเท่านั้นแหละ
โอ้สรุปคือไม่มีอะไรเลยค่ะว่างเปล่า
ก็เป็นไปตามที่เขาเขียนหน้ากล่องให้คุณ

นี่ไงสินค้ามันหมดไงเลยมาแต่กล่อง

นี่ค่ะเขาโพสต์บอกว่าเมื่อวานนี้ตอนเที่ยงสิบนาที
แท็กอุทาหรณ์แฮชแท็กเตือนภัย
งงไปดิเป็นอุทาหรณ์สั่งของออนไลน์ส่งมาให้เจอแต่กล่องเปล่านะคะ
เหตุนี้ว่านักแล้วเจออีกเหตุหนักกว่าเหมือนกันคุณ
ใช่ค่ะ เหตุการณ์นี้เนี่ยทางด้านคุณจักรพันธ์บุญยพัฒสกรเนี่ยนะคะ บุญยพัฒสัตกร
เขาบอกว่าตัวเขาได้รับพัสดุ
แล้วเขาเขียนว่าเก็บเงินปลายทางไง
แต่ตอนแรกตัวคุณจักรพันธ์เองอยู่ที่กำแพงเพชรนะ

ไอ้เบอร์โทรเนี่ยคุณผู้ชมเขียนว่าไงรู้ไหมศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครับ
แล้วก็บอกที่อยู่เขตราชบุรณะกรุงเทพ
ให้จ่ายตังค์ค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท
ทีนี้ก็คิดว่าเมียคงสั่งหรือเปล่า

ตัวคุณจักรพันธ์เนี่ยเขาก็เลยรับพัสดุจ่ายตังค์ไปเรียบร้อยแล้ว
กลับไปถึงที่บ้านเอาถามเมียจ๋านี่จ้ะของจ้ะ
แกะดูนะเอ้ามันเป็นเตารีด
ตอนแรกตอนที่บอกเมียว่าเนี่ยที่รักของมาส่งแล้ว
เมียบอกว่าเปล่าฉันไม่ได้สั่งอะไรเลย
ฉันไม่ได้สั่งนะแล้วเธอไปจ่ายตังค์เนี่ยเธอไม่ถามฉันเลย

เป็นเตารีด เป็นเตารีดแล้วคุณเป็นภาษาจีนทั้งหมดเลยอะค่ะ
บอกว่ายี่ห้ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออกนะฮะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่บ้านก็มีเตารีดอยู่แล้ว

ไม่ได้นะจ๊ะเออทีนี้ก็เลยรู้เลย
หูคงโดนเล่นเขาซะแล้วให้มาเก็บตังค์ปลายทาง
จ่ายไปกว่าสองพันบาทแล้วเขาบอกว่าดูจากสภาพแล้วนะ
เตารีดไม่น่าถึงสองพันแน่นอน

ใช่กล้องแก๊งงองแงงมากนะคะ ทีนี้โทรไปบริษัทขนส่ง งองแงงมากฮะ

ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เนี่ย โทรไปนี่เจออะไรฮะ
ใช่ค่ะพอไปค้นข้อมูลไปเสิร์ชอากูดูในอินเตอร์เน็ตเนี่ยนะ
ปรากฏว่าคนที่เจอแบบนี้เพียบเลย
แล้วบางคนเขารู้ทันไงเขาก็ไม่จ่ายตังค์ก็ไม่ตกเป็นเหยื่อ
แต่ตัวคุณจักรพันธ์เองไม่ได้สังเกต
ก็เลยเสียตังค์ไปฟรี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท
ทีนี้แจ้งความเอาไว้แล้วนะคะ
ก็เลยอยากเตือนอยากแชร์ว่าดูรายละเอียดก่อนนะ
บางทีของมาส่งแล้วบอกเก็บเงินปลายทางเนี่ย
คุณเอาโทรศัพท์มือถือมานะแล้วถ่ายคลิปไว้เลย
เปิดกล่องก่อนแล้วเช็คดูว่ามันใช่ที่เราสั่งไหม
หลังจากนั้นถ้ามันใช่มันถูกต้องครบถ้วนค่อยจ่ายตังค์
และที่สำคัญคือมีหลักฐานจากคลิปแล้วควรจะทำแบบนี้
แล้วก็อย่าลืมนะถ้าท่านเป็นสามี
แล้วรับกล่องพัสดุให้ภรรยาหรือรับให้คนอื่น
ถามด้วยถามภรรยาด้วยได้สั่งหรือเปล่า

ถูกต้องค่ะแล้วก็อยากให้ตำรวจ

เขาก็บอกอยากให้ตำรวจไปตามหาตัวคนที่ทำผิด

เพราะว่าคนที่เดือดร้อนแบบนี้นะคุณสุดสกุล

เออ มันไม่มีอยู่ นี่ฮะ
กรุณา ตรวจสอบหมายเลขอีกครั้ง แล้วเออ
ไม่มีหมายเลขที่คุณเรียกฮะ ก็เป็นอุทาหรณ์การ ใช่ค่ะ